ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ดูสิคะคุณชูวิทย์ข้อมูลบนโต๊ะเพียบเลย
วันนี้เรื่องตีแสกหน้าก็เยอะด้วยเหมือนกันนะคะ
เรื่องแรกเนี่ยเรื่องของคุณเปรมชัย
คุณว่าคนไทยนี้เขาชอบทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไหมคุณนิว

ผมว่าถ้ามองไปตรงไปตรงมานะ
ไม่มีอะไรเลยเสือดำตาย

ก็ยัง เถียงกัน นะ อะตอนนี้อัยการท่าน สมศรีท่านสรุปแล้ว นะ แถลงข่าวไปแล้ว เอาผิดไม่ได้ เออ ค่ะ
มีทั้งหมดตำรวจส่งมาสิบเอ็ดข้อหา ยกไปห้าข้อหา
ไอ้ค่าข้อหาเนี่ยฟังเอาตามชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปพูดตามภาษากฎหมายหรอกนะครับ ค่ะ

อื่นเนี่ยนายยงเป็นคนขับรถนาธีเป็นแม่บ้านธานีเป็นพราน
ไม่สนใจทำไม สนใจคนสำคัญใช่ไหมก็คือเปรมชัย
นายเปรมชัยเนี่ย อายการเขาบอกว่า อาวุธสามกระบอกสามปืนสามกระบอกเนี่ยไรเฟิลลูกซองเนี่ย มีมีทะเบียน

อย่างที่ผมบอกล่ะครับคือถ้าคุยกับชูวิทย์เนี่ยเอาง่ายไม่ต้องไปคุยภาษากฎหมาย
มีพกใช้คือมีปืนพกปืนแล้วก็ใช้ปืน ใช้ปืนด้วย
มีก็อย่างที่บอกแล้วครับมีทะเบียนก็ผมมีอนุญาตให้มี
นายเปรมชัยก็ไม่โดน ปกติไหม ปกติ ตรงไปตรงมานะ ฮะ ค่ะ ตรงไปตรงมาค่ะ
ร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้ก็ชัดอีกผมจะเข้าไปได้ยังไง
ถ้าคุณไม่อนุญาตให้ผมบอกคุณก็เป็นคนสั่งเอง
ผู้ใหญ่สั่งมาผมก็เข้าไปรถก็เข้าไปไม่ได้เอาเหาะเข้าไปหายตัวเข้าไป
มีรถเข้าไปรถจี๊บเข้าไปรถมีคนสี่คนมีแม่บ้านไปด้วย
มีปืนอีกสามกระบอกเข้าไปคุณก็อนุญาตให้ผมเข้า
แต่ขั้นตอนคุณก็ลีลาไปพูดบอกว่าต้องไปขอนู่นขอนี่นะ
แต่คุณก็เจอแล้วคุณก็ให้เขาเข้าไปเพราะฉะนั้นถือว่าให้อนุญาต
ก็อนุญาตไม่ได้มีการลักลอบเข้าไป
ยก ไม่ฟ้อง นะ ค่ะ ผ่านไปละสองไม่ฟ้อง
ร่วมกันมีเครื่องมือในการล่าสัตว์เข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ร่วมกันมีเครื่องมือคือร่วมกันนี่ก็หลายคนนะ
พอเข้าไปเข้าไปหลายคนเครื่องมือในการล่าสัตว์ป่า

ร่วมกันทารุณกรรมสัตว์ก็บอกแล้วว่าไอ้ทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
เขาใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าเขายังไม่ได้กำหนด

ที่มีปัญหาผมว่ามันมีอยู่ข้อเดียว
คือร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่า
ร่วมกันพยายามคือคำว่าพยา
ยาม นิยามคำว่าพยายาม
อย่างท่านผู้ชมครับคุยกับผมก็อย่างว่าแหละครับ
กฎหมายก็คือกฎหมาย
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยถามว่าคุณ
คำว่าล่าเนี่ยคุณนิวว่า

ล่า ตายใช่ไหมเพราะเขามีพยายามล่าด้วย ไม่เหลือแล้วล่ะ
กฎหมายมันมีคำว่าล่า กับพยายามล่า

คือ ใช้ความพยายามอาจจะตายหรือไม่ก็ได้ มีความพยายาม ยกตัวอย่าง

ฆ่ากับพยายามฆ่าอย่างนี้

ถูกไหมครับล่าตายไม่ตาย
ก็ตายความหมาย น่าจะ เป็น ทางเดียวกัน กับ ฆ่าค่ะ ต้อง ตายสิครับ ก็ ใครอะ
ก็คือเสือใช่ไหม
เสือดำไงพูดแบบชาวบ้านแบบชูวิทย์
ก็ล่ามันก็ต้องตายสิครับไม่ตายมันจะล่าไง
เพราะว่าฆ่ามันก็ตาย
พยายามฆ่าหรือพยายามล่า
ก็แปลว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่

อายการท่านสมศรีท่านบอกว่า
เปรมชัยนายยงนายธานีสามคน
ดอลลาร์แต่เนื่องจากว่า

ซึ่งเป็นพรานเนี่ยนะคะ
เล็งปืนส่องกระลอกอยู่

จะส่องปืนส่องอีกอะใช่ไหม

ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านหรือภาษากฎหมายกึ่งหนึ่งก็คือ

แบ่งหน้าที่กันทำสี่คนมีใครมีคนขับรถมีแม่บ้านมี พราน พราน
ถูกไปครบเลย ครบเลยนะเนี่ยโอ้ โห แม่บ้านอะไปต้มน้ำ อา ทุกคนก็ดูหน้าที่ ต่างกันอยู่แล้ว ค่ะ
ทำกับข้าวทำอาหารพลานไปล่า
คุณเปรมชัย คนขับรถเข้ามา ค่ะ เปรมชัยก็เข้าไป
คือการร่วมกันนั่นเองคือการร่วมกัน
ทีนี้ร่วมกันไปมาเนี่ยทางอายการก็บอกว่าเนี่ย
พยายามล่านี่คือในธานีนอกนั้นไม่เกี่ยว
เปรมชงเปรมชัยไม่เกี่ยวซึ่งจริงเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะบอก
บางคนติดใจบอกเอ๊ะทำไมไม่โดนตัดอีกแล้ว
แต่ต้องรู้ก่อนนะครับว่าไอ้ล่าเนี่ยก็แน่นอนนะครับ
มันหนักกว่าพยายามล่าเพราะมันตาย
ค่ะ ก็ชัดเจน ถูกไหมครับเออมันตาย
ดังนั้นเหมือนฆ่าคนตายมันต้องหนักกว่า
พยายามฆ่าแน่นอนล่ะครับ ล่า
กฎหมายก็ต้องลงโทษมากกว่าพยายามล่า
เพราะพยายามล่านี่มันไม่ตาย
แล้วไปตั้งนายธานีได้ไงก็นายธานีเนี่ย
ไปมีพฤติ การว่ากำลังส่องปงส่องปืนอยู่ ถืออาวุธอยู่
เป็นอีกกรรมหนึ่งเป็นอีกวาระหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกับเสือดำเสือดำก็โดนด้วย
โดนพยายามล่าอีกล่า
นายเปรมชัยโดนแต่พยายามล่าไม่โดน
ไม่โดน นะก็ไม่โดนก็มันเบา
พยายามล่าเพราะว่าพยายามเนี่ยมันไม่ตาย
แต่ที่เห็นอยู่ในเปรมชัยเนี่ยตายแงแก่ทั้งนั้นเลย
เสือดำก็ตายไก่ก็ตาย
แต่ที่ไปเล่นนายธานีก็เพราะ
ธานีกำลังกำลังพยายามล่า
คือมีพฤติการชัดเจนว่าพยายามล่าอยู่ยังไม่ตาย
เห็นไหมผมอธิบายไงสั้นง่ายอย่างนี้
ชาวบ้านเข้าใจแล้วไม่ต้องไปเขียนโอ้โห
ให้มันเยอะแยะเดี๋ยวลองมาติดตามกันดูอีกนิดหนึ่ง
นะว่าต่อไปจะทำยังไงกับเรื่องนี้
มัน จะเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ยังไงนะคะสัก ครู่ค่ะ ครับครับชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณนิวครับตรงนี้สำคัญครับผมคิดว่าตำรวจนั้นเนี่ยนะฮะพยายาม
ม ที่จะตั้ง
หา โดยมีข้อเท็จจริงอยู่ที่ว่าการล่า
คือหนึ่งพยายามล่า คือสอง ตัวล่ากับพยายามล่าเนี่ย ค่ะค่ะ
ผมพยายามอธิบายเมื่อเบรกที่แล้วว่าการล่าคือมันต้องตาย อืม
พยายามล่าเนี่ยมันไม่ตาย นะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ไหม ค่ะ
ว่าจะตายกับไม่ตายในเรื่องเดียวกันมันไม่ได้ใช่ไหม
มันคือแสดงถึงพฤติการกว่าจะตายอาจจะต้องพยายามก่อนไหม
คือกำลังอธิบายให้ท่านผู้ชมกับคุณนิวทราบว่า
ข้อหาที่ตั้งเนี่ยมีการล่า กับพยายามล่า ท้ายสุดท่านอัยการสมศรีเนี่ย อืม ค่ะ
ท่านบอกว่าพยายามล่าเนี่ยนายเปรมชัยตัดออกอืม
ตั้งแต่นายธานีพยายามล่า เหตุเพราะว่าเมื่อมันต่างกรรมต่างวาระกัน
การล่าเสือดำนั้นนะเสือดำตายแต่มีการพยายามล่าอย่างอื่นด้วย
อ่าพยายามล่าอย่างอื่นด้วยอาจจะเป็นอะไรล่ะนะฮะ
เล็กสัตว์น้อยสัตว์อื่น ค่ะ สัตว์อื่นกระลอก อะไร
เพราะว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยมีการพยายามล่า
โดยนายธานีนะฮะแต่ประเด็นตรงนี้สำคัญครับ

จะเอาเหตุผลจะเอาหลักการอะไร

แต่จริงนั้นตรงนี้ครับ

ก็แสดงว่ามันเป็นขบวนการ

ด้วยคือในความมุมมองทางกฎหมาย

แบ่งงานกันทำคนหนึ่งเป็นแม่บ้านคนหนึ่ง
เป็นคนขับรถคนหนึ่งเป็นพรานอีกคนนึง

นั่นก็คือปืน สมมุติแล้วกัน
สมมุติว่าผมพกปืนไป ค่ะ

ผมไปทวงหนี้ปรากฏว่าผมชักปืนขึ้นมา

และผมเอาปืนไปกระทำความผิด

ไม่ผิดก็นี่ไงครับถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิด
ก็ผมไม่รู้ว่าคุณมีปืน

นายยงที่บอกว่าเป็นคนขับรถ

รู้ไหมว่านายเปรมชัย

ปืนเนี่ยเป็นของนายเปรมชัย

ว่าไม่ผิด ก็เพราะว่ามี ทะเบียน ครอบครองไว้อย่างถูกต้อง ค่ะ
แต่ปืนที่นำมีทะเบียนนั้นน่ะ

ถามว่าทั้งสามคนนี้เห็นปืนไหม

ก็เข้าทำนองที่เมื่อกี้ผมบอกคุณนิวล่ะครับ
ผมเอาปืนไปกระทำความผิดเป็นปืนผม

แต่ปืนนั้นเอาไปล่าสัตว์สงวน

สามคนนี้ก็ต้องโดนไปด้วย

ถ้าเกิดว่านายเปรมชัยไม่ได้พกไปนายธานีจะเอาที่ไหน

คุณนิวครับต่างวาระด้วย

เพราะถ้าตายตายก็ต้องล่าอย่างเดียวสิ

มันมีที่ไม่ตายด้วยก็แสดงว่าไม่ตายก็พยายามล่า

แล้วปืนของใครของเปรมชัย

มันอยู่ที่กรรมเจตนา
เจตนาเท่านั้นเองที่แสดงถึงกรรม

เอาปืนไปไปฆ่าใคร

ผิดไหมผิดตายไหม

เอาที่ไหนไปล่า

จะไปหนังสติ๊กไปยิงได้ยังไง

เป็นเรื่องใหญ่เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องช้า

มุมมองที่ไม่เหมือนกันเขาก็โต้แย้งกันของธรรมดาครับ
ท่านอายการท่านมองอย่าง

อาจจะมองอีกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้

เขารับหกข้อหา

กรณีไหนก็แล้วแต่ตำรวจเป็นผู้สรุปสำนวน

อายการบอกไม่เห็นด้วย

นะฮะตำรวจ

มีข้อมูลพยานหลักฐาน มี พฤติการ มีอะไรให้มัน ชัดเจน ไม่ใช่ ครับแย้งเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปให้

ถ้าอายการสูงสุดพิจารณาแล้วยืนยันก็รับไป
อายการก็ส่งฟ้องศาลกระบวนการพิจารณาศาลก็
ชั้นต้นอุทธรณ์ดีกาเฉลี่ยแล้วก็คงประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี
เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ต้องอย่างที่บอกอายการท่านพูดแล้ว
ว่าท่านต้องรวดเร็วเป็นธรรมนะฮะก็ชี้แจงกับสังคมได้
เพราะฉะนั้นเมื่อกระบวนการไปสู่ศาลศาลก็มีกระบวนการพิจารณาพยานหลักฐานอีก
ก็ต้องใช้เวลาไม่มีใครจะทำทันใจเหมือนในศาลในเฟซบุ๊คหรอกครับ
ค่ะตัวบทกฎหมายก็ต้องตีความกันไปนะคะแต่คุณชูวิทย์ก็ทำให้ชัดเจนแล้วก็ง่ายขึ้นด้วย
เรื่องนี้ยังไงก็คงต้องตามต่อแต่ว่าเราจะพักกันก่อน
ช่วงหน้ามาคุยกันนะคะเรื่องของที่ดินในโครงการก่อสร้างบ้านพักตุลาการสักครู่ค่ะ
คุณนิวครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่

เบรกที่แล้วผมพูดเรื่องล่า

พยายามล่าสัตว์กับพยายามฆ่า
ตายล่าหรือฆ่าเนี่ยคือตาย
พยายามมันต้องไม่ตายสิครับ
เพราะถ้าตายเขากลายเป็นล่า
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่การแบ่งงานกันทำและเรื่องของปืน
คนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะเพิ่มข้อหาพยายามล่าเข้าไปด้วย
มันจะ มี ผลยังไงต่อตำรวจบอ กว่าจะต้องมี
เพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระกัน
คนทำช่วงเวลาต่างกัน
แต่ก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าต่อเนื่อง
เพราะว่าในระหว่างที่ไปเจอก็คือเป็นพฤติการต่อเนื่องกันทั้งนั้น
มีทั้งสัตว์มีทั้งอะไรต่างเนี่ย

ถ้าปืนกระทำความผิดก็เป็นปืนในเปรมชัยนายเปรมชัยก็ต้องโดนไปด้วย
ว่าพยายามเหมือนกับการฆ่าเนี่ยนะฮะ
สมมุติแล้วกันนะคุณนิวถ้านายกอตาย
และยังพยายามฆ่าในขออีก อย่างนี้บวกกับ
ก็บวกเพราะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง
เพราะว่ามันคนละคนกันมันในกอตายในขอไม่ตาย
คือในแง่ของกฎหมายนั้นลึกซึ้งกว่าในแง่ของคนธรรมดา
คนธรรมดามองอาจจะมองต่างกัน

มีความพยายามตำรวจก็พยายามที่จะโต้แย้ง

เพิ่มโทษไปแต่ท่านอายการท่านสมศรีท่านเห็นว่าไม่มีความจำเป็นแล้ว
เพราะว่านายเปรมชัยก็โดนข้อหาล่าพยายามล่าเนี่ยมันเป็นของนายธานี
ซึ่งเป็นพรานซึ่งใช้ปืนส่องไปในเวลาที่ต่างกัน
แต่ที่ผมพูดก็คือปืนเนี่ยมันเป็นของนายเปรมชัย
ใช่ ทีนี้เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับคุณนิวครับ
เรื่องที่สังคมออนไลน์หรือใครต่อใครก็เริ่มพูดกันเรื่องที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาก็แชร์กันเครือข่ายภาคประชาชนก็เดินขบวนร้องเรียนกันค่ะ
จะร้องอะไรจะให้ลื้อเลยเหรอ

สร้างไปแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบจะเสร็จแล้วนะ

นี่แต่เขาบอกว่าโอ้โห

อยสุเทพนะป่าดอยสุเทพ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมองขึ้นไปเนี่ยโอ้โหแหว่งไปเลยนะ

ที่ดินราชพัสดุคืออะไร
เป็นที่ดินที่ทางภาครัฐมอบให้
ใครเอาไปประกอบไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์
คือเป็นสั้นเลยครับที่ดินหลวงครับ
ที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินของหลวงซึ่ง
มีกระทรวงการคลังเป็นเจ้าของ

ขายไม่ได้ห้ามไปทำพาณิชย์ ขายไม่ได้

ตรงนี้นะเขาก็ให้ทหารเช่า
ก็มีอันนี้ส่วนหนึ่ง ตรงป่าเนี่ยนะทหารก็เช่าทหารก็เช่าไปทำบ้านอะไร
สวัสดิการนะศาลก็เช่า เมื่อทหารเช่าศาลก็เช่าต่อ
ถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายไม่ผิดนะครับ
แต่เกิดไม่ถูกใจคนเชียงใหม่
เขาบอกว่ามันถึงจะถูกต้องแต่มันก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่ง
ที่มันก็อยู่ในดอยสุเทพนั่นแหละพื้นที่ผืนป่านะ
รูปก็คงจะเห็นนะฮะทีนี้สองส่วนด้วยกันฮะท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ท่านนายกก็บอกส่วนบนเขาก็คือบ้านพัก
ที่เป็นปัญหานี่คือตรงบ้านพัก
ซึ่งมีสร้างไปทั้งบ้านพักขนาดใหญ่ขนาดกลางเป็นแฟลตนะฮะ
และพื้นที่สำนักงานนะฮะทีนี้วันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะฮะ
เขาบอกว่าก็ไม่ลื้อไม่ย้ายเพราะว่าก่อสร้างมามากกว่าเก้าสิบ
แต่จะปลูกป่าทดแทนให้ทางนายกทางท่านรองนายก
ท่านพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอวันที่เก้า
วันที่เก้าก็จะมีการประชุมกันการประชุมกันทั้งของทั้งศาลด้วย
หารือกันว่าจะมีข้อตกลงอย่างไร นะครับ
คือแม่เรื่องนี้ผมก็ลำบากใจนะคุณนิวครับ
เพราะว่าสร้างไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเงินก็ใช้เป็นพันล้าน
ไอ้การลื้อถอนนี่มันจะกลายเป็นเรื่องมันจะกลายเป็นเรื่องตลกมากเลยนะ
คือมันจะเสร็จอยู่แล้วแล้วก็ต้องมาทุบเหรอ
แต่ทางนี้ทางนี้เขาก็ยืนยันว่ามันจะอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ
มันอย่างนี้มันน่าเกลียดนะมองเพียงทีไรเนี่ยก็จะไปเห็น
ก็เป็นป่าแหว่งมีพื้นที่
ทางศาลก็บอกว่าถูกต้องทุกอย่างนะมีการเช่ามาถูกต้องนะ
เจ้าทหารที่ราชพัสดุไม่ได้มีอะไรที่ปิดเปี้ยนเลย

ตรงนี้คงเราจะต้องหาคำตอบนะครับ
ซึ่งต้องรอวันที่เก้าอีกสักหน่อยนึง
ว่าเขาจะมีการดำเนินการกันอย่างไร

เพราะว่าเรื่องมันไปไกลแล้วนะ
มันสร้างไปเก้าคือเกือบร้อยแล้วล่ะครับ
ใช้เงินไปก็ผมว่าน่าจะไปมากกว่า

เพราะฉะนั้นจะให้ลื้อจะให้ย้ายกันง่ายนะ
ก็คงจะมีปัญหากับผู้รับเหมาด้วยไหม

ราวต่างที่ตามมาอีกเยอะ เดี๋ยว

ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันผ่านมายังไง
เดี๋ยวนี้เครือข่ายหรือชุมชนเนี่ย
หรือว่าอย่างเรื่องเสือดำที่เราพูดไปตอนแรกนี่ก็

ค่อน ข้างเสียงค่อนข้างจะดังและการสื่อสารน่าจะมันเร็วขึ้น เขาให้ความ สนใจ

โซเชียลมีเดียช่วยด้วยมีพลังประชาชนมาช่วยด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐหรือว่าใครที่ซุกซ่อนอะไรเอาไว้
หรือทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอนอะไรก็คงจะต้องระมัดระวังแล้ว

วันนี้หมดเวลานะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ลากันก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ